บัญชีรายชื่อภักดิ์ไทยศรีวิรัยซึ่งเป็นหัวหน้าพักด้วย
นายมงคลกิจวันนี้เดินทางไปที่สถาบันเก่า
ก็คือมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เพื่อขอเข้ามาอาจารย์แล้วก็สถาบันที่เคยพูดพาดพิงเอาไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง
จนทำให้บรรดาสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันร่วมสถาบันไม่พอใจ
แต่ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับถึงขั้นที่ทำให้นายมงคลกิจ

พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่ตามที่ตั้งใจไว้ได้
เกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
พูดว่าคุณทะเลาะกับห้องอื่นทั้งที่ความเป็นจริงแล้วพวกเราไม่เคยทะเลาะกันเลย
อย่างนี้ถ้าของคุณโกหกจริงไหมครับ
คุณคือสอสอคุณคือสภาผู้แทนราษดร
ถ้าคุณโกหกประชาชนตั้งแต่ตอนนี้

นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์

เข้าขอขมาครูอาจารย์ผู้บริหารสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบัน
หลังเกิดกรณีไลฟ์เฟซบุ๊คจนถูกมองว่า
ทำความเสียหายต่อชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ

คลุกกลุ่นไม่ได้อบอุ่นเหมือนที่คาดไว้
เมื่อสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันโหไล่
ทวงถามความรับผิดชอบต่อสิทธิ์ใหม่

จนทำให้พิธีขอขมาพระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สี่ที่ถูกกำหนดไว้

เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งจนบานปลาย
ผมพูดไปเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย

อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ไป ดำเนินการเอง
สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับ

ก็ต้องกลับขออภัย
ทั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
แล้วก็คณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันครูบาอาจารย์

ที่มีกว่าประมาณ สามสี่ แสนคนด้วยกัน
เพราะมหาวิทยาลัยนี้ตั้งมาประมาณ หกสิบ ปีด้วยกัน
ผมจะบอกว่าตัวผมเองที่ยืนอยู่ได้นะวันนี้

ผมเองเนี่ยเลือดของผมไม่ใช่เลือดสีแดงนะ

กลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายมงคลกิจได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เล่าประสบการณ์ชีวิตในวัยเรียน

ขณะนั้นอยู่ในช่วงของการหาเสียงก่อนการเลือกตั้ง

มีนโยบายลดทหารลดกำลังคน
เขาจึงเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา
พร้อมด้วยวิธีแก้ปัญหา
เพื่อนพี่ตอนนี้หนีอยู่เกาะกงนะฮะ
เผอิญว่าแทงรุ่นพี่ตายนะครับ

ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือปิดข่าวตอนนั้นนะ
ปกติเวลาใครมีเรื่องกันที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ

เพราะพี่จะรู้ทุกซุ้มว่าเป็นซุ้มของใคร

มีพวกคำหามเป็นสมาชิกพรรคอยู่ห้าพันคน

ไปถามเพื่อนพี่ได้

นะครับ

ส่วนกรณีที่สิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบัน
เตรียมล่าลายชื่อถอดถอนตัวเองออกจากตำแหน่งสส.
เห็นว่าเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
แต่อยากให้ทุกคนรอดูผลงานสักระยะหนึ่ง

ด้วยการทำหน้าที่สอสอในสภา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน